ไปดูการเตรียมความพร้อมนะครับในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษครับ
ซึ่งทางด้านของวัดสุทัศน์เทพวรารามนั้นถือว่าเป็นสถานที่สำคัญนะครับ
ที่เป็นสถานที่ในการใช้ประกอบพิธีเสกน้ำอภิเษกนะครับ
จากทุกจังหวัดโดยเจ้าอาวาสนั้นยืนยันว่าตอนนี้ทางวัดนั้นมีความพร้อม
เต็มที่แล้วแล้วก็เตรียมทุกอย่างเอาไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ
ทางด้านพระธรรมรัตนดิหลกนะฮะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม
เปิดเผยว่าในพระราชวิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ที่จะถึงนี้วัดสุทัศน์เทพวรารามได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานที่สำคัญ
สำหรับพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์จากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศ
เพื่อทำน้ำอภิเษกและน้ำสงฆ์มุรธาพิเศษในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ซึ่งพิธีดังกล่าวนั้นจะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด เมษายนนี้ครับ
ซึ่งพิธีดังกล่าวจะจัดขึ้นที่พระวิหารหลวงวัดสุทัศน์
โดยจะมีการอัญเชิญคนโทน้ำอภิเษกที่ผ่านพิธีภารีกรรมตักน้ำจากทั่วประเทศ
มาทำพิธีร่วมกันเลิกทำพิธีนั้นคือเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที
โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานในพิธีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
และนายกรัฐมนตรีเป็นประธานฝ่ายคารวาส ซึ่งในส่วนของสถานที่นั้นขณะนี้
ทางวัดได้เตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงการจัดดอกไม้สด
แล้วก็การจัดเตรียมเทียนชัยประกอบพิธีที่ทางวัดสุทัศน์ขอรับเป็นเจ้าภาพเท่านั้น
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการซึ่งจะถูกจัดเตรียมอย่างสมพระเกียรติมากที่สุดครับ
ก็จะอัญเชิญน้ำนั้น มาไว้ที่มาประดิษฐานบนพระวิหารวัดสุทัศน์เรื่องสถานที่นั้นก็ไม่มีปัญหาว่าทางวัดก็เตรียมการไว้แล้ว เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์ยังได้กล่าวด้วยนะครับว่าในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้ก็จะมีพิธีเสกน้ำอภิเษก
รวมจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ
พื้นที่วัดนั้นสามารถรองรับผู้ไปร่วมพิธีได้ประมาณแค่ห้าร้อยคนเท่านั้น
ซึ่งจำนวนนี้รวมไปถึงคณะจัดงานแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วยนะครับ
ดังนั้นหากคุณผู้ชมนะครับที่เป็นประชาชนทั่วไปจะเดินทางไปร่วมพิธีก็จะไม่สามารถสะดวกเท่าไหร่นัก
เพราะว่าพื้นที่นั้นมีจำกัดจึงอยากให้ติดตามผ่านการถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์น่าจะสะดวกมากกว่านะครับ
สำหรับวัดสุทัศน์นั้นถือว่าเป็นวัดแห่งปฐมบรมราชจักรีวงศ์ที่รัชกาลที่หนึ่งเป็นผู้สร้าง
นอกจากนี้ก็ยังเคยเป็นสถานที่ประกอบพิธีเสกน้ำ พุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ